รถทัวร์ของสมาคมคนนิยมตัวเลขจะออกสองรอบ

ชาวบ้านกลุ่มใหญ่ไปไหว้ขอพรท่านพ่อใหญ่
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนี่ฮะ
นี้แหละครับประดิษฐานอยู่ที่วัดดินแดง

ซึ่งชาวบ้านเนี่ยแวะไปส่องหาเลขนะครับ
บริเวณต้นโพขนาดใหญ่นี่ฮะอยู่ข้างหลังท่าน
โอ้โหตัวต้นใหญ่ครับแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงา

ชาวบ้านหลายคนเล่าบอกว่าได้เลขจากต้นโพแล้วก็โชคดีนะครับ
ถูกรางวัลกันมาแล้วหลายงวดส่วนในงวดนี้แล้วก็นะฮะ
ชาวบ้านบอกได้เลขสองตัวบ้างสามตัวบ้าง
จะเอาไปเสี่ยงดวงนะครับเอาได้เลขอะไรก็สุดแท้
แต่ท่านจะเห็นนะครับ โอ้นี่รูปรูปส่องส่องกันไปค่ะ
ไปต่อกันเลยนะครับอีกพื้นที่หนึ่ง
อยู่ที่หมู่บ้านสวาสกาเกาะในตำบลทัพทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยกลุ่มรวมกลุ่มกันมาสักประมาณยี่สิบคน
พากันไปทำพิธีย้ายต้นตะเคียนที่ขุดพบบริเวณหนองน้ำสาธารณะ

ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านดวงดีมาไหว้ขอโชคขอลาบ

ล่าสุดชาวบ้านบอกค่ะว่ามีการจ้างรถคันนี้เลยค่ะ
เป็นรถบรรทุกสิบล้อให้มาดำเนินการเคลื่อนย้ายต้นตะเคียน
เอาไปเก็บรักษาเอาไว้ที่วัดวังประหลัดสามัคคี
เพื่อจะได้ไปขอโชคลาภกันได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
แต่งวดนี้ค่ะชาวบ้านเขาพุ่งเป้าความสนใจไปที่ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถสิบล้อ ก็คือ หมายเลขค่ะ แปดศูนย์สี่เก้าสามหก ค่ะไหน ไหนไหน อ๋อนี่นี่นี่
บางคนก็มองไปที่ทะเบียนรถของอบตทับทันหมายเลข แปดศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ
ส่วนเลขจากต้นตะเคียนชาวบ้านเห็นเหมือนกัน
มีทั้งเลขสองตัวบ้างสามตัวบ้างแล้วแต่จะจินตนาการกันเลยนะคะ
ผมจินตนาการไปไกลมากตอนนี้ ไกลมากเลยนะคะ
เอาไปที่ภาคเหนือกันหน่อยดีกว่าครับ
ชวนคุณผู้ชมไปไหว้บูชาอาขอโชคลาภจากรูปปั้นพระราหู
นะที่อยู่ที่บริเวณสาราของวัดสมณัฐทุ่มท่านะครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาวแล้วก็ไปส่องหาขันน้ำมนต์
คือในช่วงหลายวันที่มันมีจันทรุปราคาเนอะ
เขาก็ไปไหว้ราหูกันนะชาวบ้านก็ไปแล้วก็ไปขอโชคลาภกันด้วย
เขาบอกว่าโอ้ยเห็นเยอะแยะมากมายนี่สองตัวสามตัวชี้โบชี้เบ๊ให้เราดู

ด้านพระครูบายดีกาทศพลยานเมธีท่านเจ้าอาวาสท่านก็บอกว่าโอ้
คืนวันวิสาขบูชาที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ทางวัดก็จัดพิธีบูชาพระราหูด้วยของดำ
ทำน้ำมนต์แจกให้กับคนที่ไปร่วมทำพิธีกัน
เพื่อความเป็นสิริมงคลดูสิดูสิดูอ่างน้ำมนต์สิ
เขาก็ถ่ายรูปไปแล้วก็แล้วแต่บุญภาวาสนาของใครของมันเนอะนะฮะ
ผมพาไปต่อที่คุ้มเสือครับที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
หรือว่าที่ชาวต่างชาติรู้จักกันในชื่อไทเกอร์คิงดอม
มีชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปหล่อไอ้ไข่นะครับ
แล้วก็เอาเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนหลังจากดวงดีได้รับโชคลาภกันสมใจ

โดยมีคนโชคดีหลายคนเลยซื้ออะไรไปให้รู้ไหม
นี่ รถ จักรยานครับมาให้ไอ้ไข่ อ๋อ ถอย ป้ายแดง
แล้วมีการมอบเสื้อสามารถด้วยนะ
เสื้อสามารถที่สามารถให้เลขนะครับ
เป็นเสื้อสามารถสืบสวนปฏิบัติการพิเศษ
เขาบอกเอามาให้ไอ้ไข่ด้วยเพื่ออะไรรู้ไหม ยังไง

เด็ดตรงนี้นอกจากนี้นะครับ
ยังมีการจุดทูปมงคลเสี่ยงทายด้วยนะครับ
ก็จะนำเลขก้านทูบไปซื้อลอตเตอรี่กันครับ
นี่ป้ายแดงนะคะรถป้ายแดงฮิ้วกันมาเลย
ไปต่อกันอีกหนึ่งจังหวัดค่ะอีกหนึ่งที่
ที่วัดสว่างอารมณ์อยู่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
แม้จะไม่คึกคักมากนะแต่ว่าก็มีนักเสียงโชคเนี่ย
เวียนไปไหว้ขอโชคขอลาบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างค่ะ
โดยเฉพาะหุ่นปั้นไอ้ไข่สามนครนะคะ
ที่นี่เนี่ยเคยให้โชคลาภแก่ชาวสิงคโปร์
ซึ่งนำเลขปลายประทัดไปซื้อลอตเตอรี่ที่สิงคโปร์

นางสาวสุธารัตน์มณฑรัตน์ค่ะเป็นแม่ค้าออนไลน์
เขาก็แวะไปแก้บนไอ้ไข่สามนครเหมือนกัน
เพราะว่าเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สามงวดที่ผ่านมา
รับทรัพย์ไปเบาสี่แสนบาท
เธอก็นำประทัดเก้าหมื่นนัดไปแก้บนจุดนี้ด้วยนะคะ

หลายคนไปส่องหาเลขเด็ดจากปลายประทัด

อะโชว์ให้ดูเลยเนี่ย

เออเยอะนะคะหลายใบเลยอะ